คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
ที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับที่ฉะเชิงเซา

พุ่งชนรถยนต์ที่ขับอยู่ด้านหน้าสามคันได้รับความเสียหายนะครับ
หนึ่งในนั้นเป็นรถใหม่ป้ายแดงที่เจ้าของเพิ่งซื้อมาได้เพียงแค่ห้าวัน
โชคดีไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจสพบางประกงเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
บนถนนบางนาตราดช่วงหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบเอ็ด
ในพื้นที่หมู่สองตำบลบางวัว
อำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า

ก่อนจะชนกับรถเก๋งสีขาวอีกสองคัน

เพราะดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ

รถบรรทุกสิบล้อกำลังไปส่งสินค้าที่กรุงเทพ

ที่เจ้าของเพิ่งซื้อมาได้เพียงห้าวัน

ที่อยู่ด้านหน้าได้รับความเสียหาย

เขาช่วยเหลือนักศึกษาสาววัย สิบเก้า ปี

อาการสาหัสนอนร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด
อยู่กลางถนนสายอายุทยาเสนา

ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บ

หลังปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บกู้ภัยจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบสวนคนขับรถบัสรับส่งพนักงานทราบว่า
หลังจากส่งพนักงานแล้วเสร็จกำลังจะขับรถไปจอดพักในปั๊มน้ำมัน
ใกล้กับจุดเกิดเหตุแต่จู่ก็ได้ยินเสียงดังมาจากท้ายรถ
พอลงไปดูก็พบรถจักรยานยนต์
ชนท้ายอย่างจังและมีนักศึกษาสาวคนขับขี่

สันนิษฐานว่าจังหวะที่รถบัสกำลังจะเลี้ยวกลับรถ
ผู้บาดเจ็บที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังมาเบรกไม่ทัน

ที่จังหวัดกรสินกู้ภัยเข้าช่วยเหลือนักศึกษาหนุ่ม
ได้รับบาดเจ็บนอนอยู่ข้างถนนหลังขี่รถจักรยานยนต์
กับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างบนถนนเรียบคลองชลประธาน
ในพื้นที่บ้านโพนทองอำเภอเมืองกรสิน
ส่วนคนขับขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกัน
ถูกกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้
จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่า
เห็นนักศึกษานุ่มขี่รถจักรยานยนต์มาจากบ้านหามแหด้วยความเร็ว
พอมาถึงจุดเกิดเหตุหญิงคนขับขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
เลี้ยวตัดหน้าเข้าหมู่บ้านอย่างกระทันหัน
ทำให้นักศึกษานุ่มเบรกไม่ทันจึงพุ่งชนอย่างจัง
ก่อนจะเสียหลักชนกับเสาไฟฟ้าข้างทาง
ปิดท้ายที่จังหวัดนครราชศรีมาเกิดอุบัติเหตุรถพ่วงบรรทุกน้ำมัน สองพัน ลิตร
พุ่งชนเสาไฟฟ้าแรงสูงบริเวณสามแยกไฟแดงถนนสายสามศูนย์
ในพื้นที่บ้านขดน้ำอ้อมตำบลนกออกอำเภอปักธงชัย
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถพ่วงบรรทุกน้ำมันด้านหน้าพังยับเยิน
พลิกตะแคงติดอยู่กับเสาไฟฟ้าที่ถูกชนจนหักหนึ่งต้น
เจ้าหน้าที่ใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือคนขับที่ได้รับบาดเจ็บติดภายใน
โดยใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถนำตัวออกมาได้สำเร็จ
คนขับรถที่ยังพอมีสติให้ปากคำกับตำรวจระบุว่า
กำลังขับรถบรรทุกน้ำมันไปส่งที่ปั๊มแห่งหนึ่งด้วยความเร็ว
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถจอดติดไฟแดงอยู่

จึงเสียหลักปีนข้ามเกาะกลางถนนชนกับเสาไฟฟ้าอย่างจัง